คุณผู้ชมคะปลายปีแบบนี้ค่ะ
ก็ชวนไปมองเหตุการณ์บ้าน
บ้านการเมืองตลอดทั้งปีที่ผ่านมา

ติดตามพร้อมกันในเสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมืองค่ะ
อีกเพียงแค่สัปดาห์กว่าๆนะคะ เราก็จะเริ่มเข้าสู่ปีพุทธศักราชใหม่กันแล้ว

ทวนกันหน่อยว่าปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย
โดยเฉพาะการเมืองไทยกันบ้างคะ

หมายถึงว่าสถานการณ์ทางการเมืองเนี่ย
น่าจะพูดได้ว่า สนิมแต่เนื้อในตน
เพราะว่า ปัญหาที่ผ่านมาในรอบหนึ่งปีเนี่ยนะ ค่ะ
มันก็มีเงื่อนไขอะไรดีให้รัฐบาลเยอะ
โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย ท่านนายกนี่ก็ได้รับเชิญจากประธานาธิบดีสหรัฐให้เดินทางไปเยือนเนี่ย

น้อยคนนะที่รัฐบาลทหารจะได้รับเชิญ ใช่ใช่
เพราะเขาไม่ยอมรับเรามาตั้งแต่ต้นแล้วไง
วันดีคืนดีก็ชวนเชิญไปเลย
มันก็ได้คะแนนได้เป็นบวก
โดยโดยแบบไม่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเป็นเช่นนั้น ค่ะ
อะไรต่างๆฉะนั้นสถานการณ์โดยรวมของประเทศเนี่ย
มันก็ได้รับการยอมรับสูงขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นคุณต่อ
ไม่ใช่เฉพาะคสชและรัฐบาลนะ

แต่มันก็น่าเสียดายว่า รอบปีที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นปีละกา ไก่มัน
ไก่แม่งโดนลุมตี ลุมจิกตีนะ จนแบบน่วมเนี่ยเรียกว่าน่วมเลย

เราสังเกตจากคะแนนนิยมท่านนายกเนี่ย ลดลงอย่างเห็นชัดเจนนะ
นั่นก็เพราะว่า ในการบริหารจัดการแล้วก็ปัญหาภายใน ของรัฐบาลเองเนี่ย
มันก็ทำให้เกิดปัญหา เกิดปัญหาที่แบบ ที่ที่ค่อนข้างหนักหนานะ ที่ว่า ค่ะ
ที่ว่าอย่างนี้ก็เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกในใจของ ของประชาชนทั่วไป
ว่ารู้สึกว่าทำไมถึงเป็นอย่างเงี้ย แล้วทำไมไม่ ไม่อะไร

ไม่ช่วยกันทำให้มันดีขึ้น แต่ กลายเป็นว่าซ้ำเติม พวกเดียวกันเองอีก อืม
มันก็เป็นโอกาสที่จะทำให้ฝ่ายการเมืองเนี่ยที่เขา เขาก็อดทนมานานพอควร
แล้วก็ มีคนออกมาพูดบ้าง ว่ากล่าวโจมตีบ้าง
แต่ว่าปีที่แล้วนี่โอ้โหมาเลยบางคนจำไม่จำหน้าไม่ได้แล้ว

รัฐบาลมองไม่เห็นเหรอว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็คงจะมองเห็นนะครับแต่ว่าปัญหาและอุปสรรคในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย
มันมีหลากหลายนะครับ เสียง ประชาชนเสียงคน จากภายนอก ที่ ตักเตือนติติงเนี่ย
บางทีมันเป็นเสียงที่ไม่สนอหู ก็เลยก็เลยรับฟังอย่างด้วยความอาจจะรำคาญด้วยความอะไรบ้างนะครับ
เพราะว่าท่านนายกเองก็มีช่องทางที่จะรับฟังประชาชนซึ่งซึ่งจัดตั้งกันขึ้นมาที่ว่า ออก คำถาม ให้ประชาชน ศูนย์ดำรง ธรรม
ถามแล้วมหาไทยไปจัดการก็รู้อยู่แล้วมหาไทยได้จัดการได้ทุกอย่าง
ผลออกมาก็เป็นที่พึงใจและก็อ้างอิงได้นะครับ
ฉะนั้น ทางรัฐบาลเองก็อ้างได้นะครับว่าก็รับฟังประชาชน
แต่ว่าจากคำถามสี่ห้าข้อจากอะไรต่ออะไรนะครับ
ประเด็นของปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำลังจะสิ้นไปเนี่ยนะครับ
มันมีเหตุการณ์อะไรมากมายเหมือนกันที่ กระทบ กับการบริหารราชการแผ่นดินนะครับ
ตั้งแต่ จำเรื่องที่ ท่านอดีตนายกคุณยิ่งลักษณ์ หายตัวไป ค่ะ
หนีศาลไม่มาฟังคำพิพากษานั่นก็เป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น
ทำให้การเมืองเนี่ยออกมา วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มีตอบโต้กันมากมายในช่วงนั้นนะครับ
พอเข้ามาค่อนหลังของปีเนี่ยก็มีการปรับคอรมอนะครับ
การปรับคอรมอเนี่ยโดยภาพรวมแล้วก็ดูดีนะครับ
เพราะว่ามีการระดมทีมเศรษฐกิจอะไรขึ้นมา
แต่ไม่ได้ดี ครบถ้วนบริบูรณ์เพราะว่าคนที่ควรออกก็ยังไม่ออก ยังอยู่นะครับอือฮึ
ไม่ต้องเอ่ยว่าเป็นใครบ้างนะครับ สังคมรู้ว่าคนไหนควรออก นะครับ ค่ะ
คนที่ออกไปบางคนก็อาจจะไม่น่าจะต้องเอาออก นะครับก็ผลงงผลงานก็มี นะครับอืม
ก็เป็นอย่างนี้นะครับเรื่องของการเมืองนะครับก็ได้แต่หวังว่าครม.ชุดปรับปรุงแล้วเนี่ยนะครับ
คงจะมีความพยายามที่จะเดินหน้าไปทำอะไรดีๆให้แก่ประชาชน
แต่ตัวนายกและตัวคสช ซึ่งเป็นผู้ถืออำนาจที่แท้จริงเนี่ยอำนาจพิเศษที่ว่านี้นะครับ
คงต่อจากนี้ไปต้องระมัดระวังในการใช้อำนาจนะครับเพราะว่า บท เลือกตั้งอะไรเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้น ในปีหน้านะครับ ค่ะ
แล้วรวมทั้งการเลือกตั้งท้องถิ่นด้วยอะไรด้วยเนี่ย การผ่อนคลายบรรยากาศการเมือง เป็นที่เรียกว่าปลดล็อกเนี่ยเ ป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง นะครับ นะครับ ค่ะ นู่น ไปปีหน้าเลย กลางปีนู่น
มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องค่อยทำไป
จะปลดไม่หมดก็ไม่เป็นไรแต่ให้การเมืองค่ะ
พักการเมืองเขาดำเนินกิจกรรมได้
ไม่งั้นก็สังคมก็จะถือว่าทีมขอสชเอง
หรือทีม รัฐบาลเนี่ยเอาเปรียบ
เอาเปรียบอย่างไรคือเอาเปรียบเพราะว่าทุกคนก็ตระหนักอยู่แล้วว่า
กระบวนการเขียนรัฐธรรมนูญเลยเป็นปูพื้นฐานไปสู่การต่อท่ออำนาจ นะครับ ค่ะ
ถ้าไม่ปลดล็อกเนี่ยคนอื่นถูกฟรีดแต่ตัวเองเตรียมการ
ลูกน้องบริวารรอบข้างหรือคนพยายามเอาใจเนี่ย
เตรียมการพวกสวพวกอะไรสมาชิกที่จะตั้งพรรคโน่นพรรคนี่

ถ้าไม่ปลดล็อกต้องประกาศด้วยว่าไม่ต่อท่อ
ถึงจะเหมาะสมแก่สถานการณ์
อาสุนทรเห็นอะไรคะหนึ่งปีที่ผ่านมา

ก็คล้ายๆกับคุณลิขิตแหละฮะ ค่ะ
ว่ามันดูมันเสื่อมถอย

การปกครองโดยอำนาจพิเศษเนี่ย
เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นความหวัง ของสังคมของประชาชน
เพราะว่ายิ่งระยะตอนที่เข้ามานะมันมัน
มันเต็มที่แล้วมันมันสุกงอมกับภาวะทางการเมืองค่ะ

มันสามปีครึ่งของคอสช.
แล้วก็สามปีของรัฐบาล

ผู้นำคอสชกับผู้นำรัฐบาลเป็นคนคนเดียวกัน

เพราะฉะนั้นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
กับอำนาจของหัวหน้าคอสชเนี่ย

ท่วมล้นไปหมดแล้วก็

อย่าลืมว่า
มันมาจากกระบวนการแต่งตั้งทั้งนั้น
ทางด้านสภาที่ทำหน้าที่แทน

เพราะฉะนั้นการจะดึงสโตก
คนที่เขาติดตามอยู่แล้วเขารู้ครับ
เพราะว่าถ้าต้นคั่วกดปุ่มปื๊ด

มันไม่จำเป็นต้องใช้เวลาอะไรมากแต่เอาละ
ผมมองเคยมองไปแล้วว่า
อาจจะห่วงผลเลือกตั้งว่ามันจะกลับไปเหมือนเดิม ค่ะ
ก็ใช้เวลาซะหน่อยตรงนี้พอละไว้เป็นฐานที่เข้าใจ

จากยาที่คนหวังว่ามันจะเป็นยารักษาโรคให้หายขาด

มันกลายเป็นแค่ยาบรรเทาอาการ
แล้วฤทธิยารู้สึกว่ามันจะแผ่วลงแผ่วลงเรื่อย
เพราะว่า ตัวสนิมในอำนาจนั่นแหละฮะเป็นตัวกัดกร่อนอันสำคัญ
แม้โลกจะปลดล็อกทั้งสหรัฐอเมริกายุโรป
อย่างที่คุณได้คิดว่าเราโล่งแล้ว

ทั้งที่เป็นรัฐบาลเผด็จการนะขอโทษนะ
จากการยึดอำนาจซึ่งประชาธิปไตยสากลเขาไม่ยอมรับกันหรอก

ทีนี้ในความโชคดีมันก็มีโชคร้ายอย่างที่ว่า
คือผู้นำของเราเนี่ยสามพี่น้องเนี่ยกลายเป็นน้องเล็ก
ธรรมชาติของสังคมไทยค่านิยมวัฒนธรรมของสังคมไทยเนี่ย

ถึงปีสามครึ่ง ปี ปีสามครึ่งเนี่ยสองห้าหกศูนย์แล้วเนี่ย
มันเห็นชัดว่าความเกรงใจที่มันมีอยู่นั้นน่ะ
มันแสดงผลออกมาแล้วกระทบงานของชาติแค่ไหน
ผมคงไม่ต้องมองรายละเอียดตรงนี้
กว่าจะปลดล็อกความเกรงใจออกมาได้ระดับหนึ่ง

อย่างที่คุณทงชัยว่ามันเป็นติ่งความหวัง
อยู่การปรับคอรมอเมื่อปลายปีนี้
ซึ่งขณะนี้ก็เหลือความหวังเป็นติ่งความหวังตรงนี้

คือยาบรรเทาอาการมันชักจะหมดอายุหรือเปล่า
อาสุนทรเหมือนอาสุนทรพูดคล้ายๆคนความหวังน้อยลง
หรือว่าผิดหวัง พูดอย่างนั้นได้ไหม?
ก็ใครหวังมากมันก็ผิดหวัง
แต่ถ้าหวังพอพอเหมาะพอควรก็ยังพอรับกัน

ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาเขาจะรับฟังหรือเปล่าเนี่ยนะ

ปัญหาหลักที่พอมองเห็นนี่ก็คือว่า
บางทีมันมีอำนาจมากนะ
แล้วสามารถรักษามาได้สามปีกว่าเนี่ย

รู้สึกในตัวนี้มันมีพลัง พิเศษใช่ไหม

แล้วก็อีกประเด็นที่เราคงไม่พูดไม่ได้
ปัญหาก็คือเขาเพื่อนพ้องน้องพี่นี่แหละ
เป็นตัวฉุดลั้งรัฐบาล
แล้วก็ทำให้ ให้นายกประยุทธ์เองก็เหนื่อย
เหนื่อยที่จะต้องมาตอบคำถาม
เหนื่อยที่จะต้องมาแก้ตัวให้
มันเสียเวลาเสียลม
ก็สุดท้ายตัวเองก็อารมณ์ไม่ดี อื
เกิดความผิดพลาดในการพูดการจาการแสดงออกเนี่ย

เสียอย่างแบบมันไม่น่าจะเสีย
เรากำลังจะบอกว่าเราเห็นสนิมเนื้อใน

ครับมันเป็นธรรมดาอยู่เองว่า
สิ่งของทั้งหลายเมื่อมีอายุเข้า

คนเรา เติบโตก็แก่ลงก็สุขภาพก็แย่ลง

อำนาจการบริหารประเทศถ้าอยู่

มีอุปสรรคมีสนิมอะไรก็ว่าไปนะครับ
ที่เป็นสนิมอันใหญ่หลวงเหมือนกัน
ก็คือการหาประโยชน์

หลักฐานมันไม่จำเป็นจะต้องใช้ใบเสร็จหรอก
อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้บริหารราชการแผ่นดิน
ที่จะต้องไปควานหาเอาเอง
ไปตรวจสอบเอาเองว่าสิ่งที่มอบหมายไปเนี่ย
แต่ละกระทรวงแต่ละหน่วยงานเนี่ย
มันมีอะไรที่ จะต้อง ตรวจสอบความโปร่งใสชัดเจนนะครับ

แล้วก็การตรวจสอบก็ยังไม่เห็นมีอะไรเป็นจริงเป็นจัง
ฉะนั้นถ้าหากว่า จะอาสาศึกเข้ามาดูแลบ้านเมืองเนี่ยนะครับ
ต้องคำนึงถึงความสุจริต

เพราะว่า ท่านก็ได้กล่าวหาฝ่ายการเมืองเขาไว้เยอะนะครับ

ความจำเป็นที่จะต้องต่อท่ออำนาจอะไรออกไปเนี่ย
ก็เพราะว่าดูแลเพื่อจะดูแลโครงการพื้นฐานทั้งหลาย

นะครับนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่ง
ซึ่งอาจจะหยิบมาอ้างอิงได้
แต่ว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ย

ที่คนจับจ้องมองว่า ท่านทำดีจริงหรือ

สุดท้ายเรากำลังจะบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อำนาจของคสช.
ดูเหมือนจะเสื่อมลงนิดๆนิดไหมคะ ก็

แล้วก็ ไม่ค่อยจะเชื่อมั่นในอำนาจ

ก็รอลุ้นคอรมอกันไป
คราวนี้ มองไปที่ การทำงานของท่านผู้นำเนี่ย ค่ะ
ครับ ผมเห็นใจท่าน

นะตั้งใจมุ่งมั่น
ไม่มีแผ่วเลย นะครับ ค่ะ
แต่ว่าการที่ สปีดอยู่คนเดียวเนี่ย

ท่านต้องรู้ละจุดอ่อนอยู่ตรงไหน

ขณะเดียวกันถ้ามันมีสิ่งที่กัดกร่อนศรัทธา

ธรรมาภิบาลที่ท่านโยนคำถามให้ใส่ประชาชนนั่นแหละ ค่ะ
มันเข้าตัวท่านเองกันแหละ อืม
นั่นแหละ